หนูน้องฮานะค่ะ หนูน้อง
นะค่ะ น้องนะชอบกินนมไหม

เรามาทำเมนูเกี่ยวกับนมกันเลยค่ะ
เมนูแรกของเรานะวันนี้
นาฬิกา สิบเจ็ดนาฬิกามันคืออะไรอะ

ไฟ นี่ค่ะเราเตรียมส่วนผสมแล้วนะคะ

และเริ่มทำดีกว่า
เริ่มจากใส่น้ำแข็งค่ะ

แกะให้หน่อย
พี่ชอบหวานมากหรือหวานน้

ต่อไปก็ปิดฝาปั่น

จะปั่นยังไงเนี่ย ง่ายจะได้แล้วง่าย
มาเคไก่เก้าเก้าคิวาค่ะ
โอ้โหสีสวยจังขอกินหน่อยได้ไหม
ยังไม่เสร็จเลยกันกับกันกัน
เย้ เสร็จแล้ว
มาถึงตาของพี่มั่งนะ
ขอน้องหน้าเป็นกำลังใจนะ

เดี๋ยวเราเอาโอวัลตินใส่ในน้ำร้อนก่อนนะคะ

มันร้อนมากเลยนะคะ ระวังด้วยค่ะ
คนอีกหน่อยคนอีกหน่อย คนเข้ากันแล้วนะคะ เทใส่เครื่องปั่นเลยค่ะ
ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมใส่นมค่ะ

พี่ชุดเอครับ
ว้าวเย็นเลย

เอาสูงสูงสูงไว้ที่สูง
ของน้องทางนั้นจะจบแกงด้วย
ลาวาสีขาวค่ะ
มันเหมือนต้นคริสต์มาสมากกว่าเลยน้อง
เสร็จแล้วกินกันเลยดีกว่า
นี่ค่ะเมนูของพวกเรานะคะเสร็จแล้วค่ะ

อ้าวนี่ค่ะโอวัลตินภูเขาไฟค่ะ

ขอลองชิมหน่อย
นี่คือสองเมนูที่ทำมาจากนมที่พวกเราชอบมากๆ
พูดจบยังกินต่อแล้วนะ